ค่ะไปดูกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย

ตำรวจเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์

ที่เป็นรถต้องสงสัยแล้วก็แหกด่านตรวจ
ท้ายที่สุดก็ขี่ไล่บี้กันนะคะ
จนคนร้ายที่อยู่บนรถเก๋งเนี่ยนะ

พอไปตรวจในรถดูนะคุณโอ้โหเจอทั้งยาบ้าเจอทั้งไอซ์เจอทั้งปืนสั้นปืนยาว
เนี่ยคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจ
งานป้องกันและปราบปรามของสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาสองนาย ซ้อนท้ายกันนะคะ
แล้วก็เป็นกล้องติดหมวกกันน็อกเนี่ยนะคะ
สองนายนี้ก็คือสิบตำรวจโทเปี่ยมศักดิ์ทองวง
อีกนายหนึ่งคือสิบตำรวจโทธีรชัยช่วยเต้า
ก็ขี่จักรยานยนต์สายตรวจนะคะ
ไล่ล่ารถเก๋งคันข้างหน้าเป็นเก๋งต้องสงสัย
ทะเบียนคือขอไข่รอเรือ เก้าห้าสามสอง สงขลา
เขาขับแหกจุดตรวจของเจ้าหน้าที่

เขตเทศบาลตำบลเกาะแต้วที่อำเภอเมืองสงขลานะคะ
แล้วเก๋งคันนี้ก็มุ่งหน้าขึ้นบนถนนสายสงขลาจะนะ
แล้วก็ไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าริมถนน
ขนาดรถชนเนี่ยนะคุณผู้ชมข้างหน้าเนี่ยยับขนาดนี้

หนีตำรวจไปจนมุมอยู่ในสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่หกที่ตำบลเกาะแต้ว
หลังจากที่ขี่ไล่บี้ขับเคี่ยวกันมาเนี่ยนะคะ

คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายมาคนเดียวด้วยค่ะ
อาศัยจังหวะหลบหนีไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพยายามหาแต่ตอนนี้ยังไร้วี่แววอยู่เลยนะคะ
ทีนี้พอคนขับรถหนีไป
ตำรวจก็ไปตรวจค้นภายในรถค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่ารถเนี่ยมันก็เสียหายหลายจุดสภาพด้านนอกเนี่ยนะคะ
แล้วพอไปค้นในรถโอ้โหเจอยาบ้า
เมตร เจอไอซ์สี่ถุง น้ำหนักรวม สองร้อย กรัม
แล้วก็ยังเจออาวุธปืนสั้นสามกระบอก
ซุกเอาไว้ในช่องเก็บของข้างคนขับสองกระบอก
ส่วนอีกกระบอกนึงเนี่ยนะตั้งเอาไว้ข้างที่พักเท้าฝั่งคนขับ

ปืนอาก้าปืนยาวที่เห็นอยู่เนี่ยเจออีกหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีเครื่องกระสุนซ่อนอยู่หลังรถ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทั้งหมดนี้ค่ะไว้เป็นของกลาง
แล้วก็ลากซากรถไปตรวจอย่างละเอียดนะคะ
จากการตรวจสอบเจ้าหน้าที่เขาไปเจอบัตรประชาชน

ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขายังไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลนะคะ
แล้วก็จากการตรวจสอบประวัติของคนที่เป็นชื่ออยู่ในบัตรประชาชน
ปรากฏว่ามีคดีติดตัวเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ที่สภ.เมืองสงขลาด้วย
และตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ